ตูนบาดเจ็บนะเส้นเอ็นที่ขา
เมื่อวานวิ่งกระเพกกระเพกไปแล้วเราก็เห็นภาพกันอยู่นะครับ
ก็ลุ้นว่าพี่ตูนจะเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
เมื่อวานคุณหมอก็ตรวจสั่งให้พักเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
ในการตรวจสอบท้ายที่สุดพี่ตูนออกมาบอกว่า
วันนี้หยุดวิ่งนะครับพรุ่งนี้หยุดวิ่งนะครับ
หมอสั่งให้หยุดสองวันไปวิ่งอีกทีวันเสาร์นะครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการพฤหัสบดีนี้
ศุกร์นี้หยุดวิ่งเดี๋ยวกลับมาวิ่งวันเสาร์อีกสักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าพี่ตูนเขาเปิดเผยออกมา
ฝากไว้สักนิดนึงบอกว่าแม้จะหยุดวิ่งสองวันเนี่ย
แต่ไม่อยากให้ยอดเงินบริจาคหยุดวิ่ง
เพราะว่าการวิ่งเป็นเพียงเครื่องมือ
เพื่อที่จะนำเงินบริจาคไปช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ต่อไป
มาดูยอดบริจาคกันเลยไหม หยุดวิ่งหรือยังคะ ต้องไม่หยุดแน่นอนนะคะ ดีฮะ ยอดยอดไม่หยุดแน่นอน
สำหรับยอดบริจาคนะคะตอนนี้
ณเวลานี้นะครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทียอดเงินบริจาคที่ สามร้อยสิบแปด ล้าน
ห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท อะเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมไม่หยุดวิ่ง
ถือว่า สามร้อยสิบแปด ล้านบาทแล้วนะฮะวิ่งมาแล้ว สิบเก้า วันเวลารวม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมง
ระยะทาง แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
อันนี้เราดึงมาจากเพจเก้าคนละเก้านะครับ
ก็เป็นยอดปัจจุบันณเวลานี้เลยนะครับ
สำหรับวิ่งระยะทางวิ่งต้องหยุด
หยุดก่อนเพราะว่าพี่ตูนหยุดสองวันนะคะ แปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุด

สำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้พี่ตูนออกวิ่งแต่เช้าเลย

จะเห็นว่าจังหวะการวิ่งจะลงที่ด้านซ้ายมากกว่านะคะ
เซตแรกเริ่มออกวิ่งตีห้าสิบห้านาที
ออกจากบริเวณแหลมแท่นโฮมบีชรีสอร์ท
ในอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร

คุณตูนเกิดอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งด้านขวา
เพราะว่าจุดนั้นเป็นทางเนิน

จะต้องใช้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้งนะคะ

คุณตูนมีอาการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้น

วิ่งกระเพกผิดปกติมากยิ่งขึ้น
ทีมแพทย์ก็เลยเข้าตรวจสอบอาการเบื้องต้น
คือหมอเมย์ที่โพกหัวสีชมพูชมพูแดงอยู่ข้างหลัง

ถ้าพี่ตูนกระเพลกเมื่อไหร่นะฮะจะต้องทำยังไงต่อนะครับ
ถ้าเห็นว่ากระเพกหนักไม่ไหวก็ต้องตรวจสอบดูหน่อยนะฮะ
คือตามขั้นตอนอย่างแรกนี่ก็คือจะต้องหยุดตรวจสอบ

สเปรย์นี่คือสเปรย์เย็นหรือว่าสเปรย์ร้อน
เพื่อทำให้อาการที่บาดเจ็บอยู่ทุเลาลงชั่วคราว
คือสเปรย์ไม่ได้ช่วยให้หายนะคะแต่ว่าทำให้มันชา
แล้วก็สามารถดำเนินการหรือว่าวิ่งหรือว่าเดินต่อได้
เป็นการชั่วคราวแล้วค่อยไปรักษาในช่วงเย็น
ใช่พี่ตูนก็วิ่งไปจนจบเซตแรกเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอาการเจ็บของพี่ตูนไม่หายจริงเมื่อวานนี้
คุณหมอก็เลยลงความเห็นว่าตูนตูนต้องหยุดวิ่งนะ

กล้ามเนื้อในการฟื้นฟูตัวเองจากอาการอักเสบ

แต่หมอบอกว่าขอสองวันก็พอนะคะ
ครับคนฝืนเซตแรกไปจนวิ่งเสร็จฉีดสเปรย์เสร็จนะฮะ
ใช่ค่ะในจุดเช็คพอยต์แรกเมื่อวานนี้
มีดารานักร้องมาร่วมวิ่งเหมือนกัน
เมื่อวานนี้นี่แหละค่ะนายเอกชัยศรีวิชัยนักร้องชื่อดัง
ก็มายืนรอให้กำลังใจเพราะเป็นชาวใต้

ไม่ได้มามือเปล่าเอาพวงมาลัยแบงค์ร้อยมาให้คุณตูนพร้อมกล่าวอวยพรให้ประสบความสำเร็จปกติ

แล้วก็มีวลีเด็ดออกจากปากของคุณเอกชัยศรีวิชัยบอกว่า
หัวใจตูนอยู่ตรงไหนพี่อยากกราบหัวใจตูน

นะฮะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการสวมกอดกันนะครับ

เมื่อวานี้ก็ยังมีคุณโดมปกรณ์ลำ

จากจุดอู่ช่างทร
มีคุณโดมปกรณ์ลำวิ่งเคียงข้างคุณตูนด้วย
ก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะคุณโดมปกรณ์ลำก่อนหน้านี้
มีภาพเผยแพร่ในโลกโซเชียลเองนะฮะ

คนก็ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การซ้อมวิ่งของคุณโดม

แต่ว่าสรุปสุดท้ายคุณโดมก็ซ้อมจนร่างกายแข็งแรง
นี่ไง อ๋อแหมคุณรีบตัดบทเลย
คนก็รอพี่โดมาวิ่งด้วยแบบนี้

เดี๋ยวกลัวทีมงานมีภาพไปเรื่องอื่นก่อน
เดี๋ยวจะมีภาพเกิดขึ้นอีกนะก็เป็นนี่แหละ
เป็นบรรยากาศของการร่วมวิ่งด้วยกันระหว่างคุณโดมกับพี่ตูนนะครับ
ที่สองนี่ไปจบที่โรงเรียนบ้านบางแหวนอำเภอปะทิว
แล้วก็มีการทำกิจกรรมแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน
แล้วก็เป็นการจบการวิ่งเมื่อวานในเซตนี้ด้วยนะคะ
ช่วงเย็นหกโมงเย็น

เพราะว่าก่อนอันนี้แค่มีข่าวเฉย
ทีนี้ก็ต้องยืนยันอย่างเป็นทางการ
ยืนยันบอกว่าขอหยุดวิ่งสองวัน
โดยจะหยุดพักที่บ้านบางแหวน จังหวัด ชุมพรแต่จะ ยอมเก็บ
แล้วก็จะออกวิ่งอีกครั้งในช่วงเช้า
ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับ
ชาวจังหวัดประจวบเขาก็รอจดจ่ออยู่นะ

ไม่เป็นไรอีกสองวันเลื่อนได้นะฮะ

ใช่ค่ะหมอเมย์ก็คือแพทย์หญิงสมิตาสังคโพ

บอกว่าคุณตูนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าแข้งด้านขวา
ส่งผลให้การวิ่งหรือว่าท่าวิ่ง
และการลงน้ำหนักผิดปกติไปจากเดิม

จะส่งผล เสียใน ระยะ ยาวนะคะซึ่งจะอยู่ พักล่าง ชีวะนะประจำ
ทีมแพทย์ก็เลยตัดสินใจให้คุณตูนหยุดวิ่งก่อน
เพื่อให้กล้ามเนื้อได้พักมากกว่านี้ค่ะ
ตรงเส้นเอ็นที่มันเกิดปัญหาที่มันที่มันมีปัญหา

ข้อเท้า หน้าแข้งเขาเรียกว่าแข้งด้านข้างของขาขวาส่วนของพี่ตูนนะคะ ครับ ครับ
ก็มันส่งผลให้การวิ่ง
เนี่ย เรียกว่าท่าวิ่งการวิ่งการลงน้ำหนักเนี่ย ผิดผิดไปจากเดิมอืม ครับ
ครับ ก็ถ้าปล่อยให้วิ่งแบบนี้ ในระยะยาวไปอีก อืม
เพราะเรายังมีอีกตั้งเป็นพันกิโล พันกิโล
แบบนี้ยาวๆไปก็ จะส่งผลเสียระยะยาว อืม
ครับ ก็เลยคิดว่าตัดสินใจกับทีมแพทย์แล้วก็ตัวพี่ตูนเอง
คิดว่าเราน่าจะให้เวลากล้ามเนื้อเนี่ยได้พักมากกว่านี้สักหน่อย
ส่วนคุณตูนเองก็เปิดเผยนะครับว่าหลังหยุดพักวิ่งจากอาการบาดเจ็บ
บอกว่าขาที่เจ็บเริ่มเป็นมาเกือบห้าวันแล้วเป็นหาย
แก้ได้บ้างไม่ได้บ้างวันก่อนทำการ กายภาพกดคลายบางจุดมันส่งผลให้
อาจจะเป็นเพราะว่าเส้นตึงต่อเนื่อง
หมอบอกว่าให้เปลี่ยนท่าวิ่งเพื่อไม่ให้น้ำหนักกดไปที่เส้นเอ็นที่มีปัญหา
ตัวเองก็เปลี่ยนท่าวิ่งนะพอเปลี่ยนท่าวิ่งก็ดีขึ้น
บอกให้ระวังว่าปัญหาเรื่องของเส้นเอ็น
แล้วก็บอกว่าให้ไปลงตรงหน้าขาตรงสะโพกมากขึ้น
เพื่อให้ส่วนนั้นรับภาระน้อยที่สุด อาจจะยอมเจ็บส่วนอื่นเพิ่ม แต่เพื่อรักษาอีกส่วนที่มันเจ็บหนักอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยพี่ตูนบอกว่าเปลี่ยนท่า ค่ะ
วิ่งไปรู้สึกโอเคนะเปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อวานเนี่ยห้าสิบกิโลเมตรแทบไม่ต้องใช้สเปรย์เลยคิดว่าตอนแรกคิดว่าวันนี้น่าจะโอเค
แต่ปลายเซตแรกเป็นทางชันมากใช้ข้อเท้าเยอะ

ไม่อย่างนั้นในระยะยาวอาจจะไปต่อยาก
กะว่าจะพักวันเดียวคุณหมอบอกไม่พอ
จริงหมอเมย์บอกว่าถ้าเป็นอาการแบบนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อเส้นเอ็นผิวหนัง
จะรักษาตัวเองได้เองภายในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน
แต่กิจกรรมถูกจำกัดด้วยเวลาการพักสองวันครึ่ง
ก็น่าจะช่วยให้ดีขึ้นแต่อาจจะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

คุณท็อฟฟี่วงสามบาทห้าสิบนะครับ
แม้ว่าศิลปินที่มาจะไม่ได้ร่วมวิ่งเมื่อวาน
แต่ทุกคนยืนยันว่าจะหาเวลามาร่วมวิ่งกับตูนใหม่แน่นอน
แล้วก็คุณตูนได้บอกว่าการวิ่งครั้งนี้
วิ่งไปถึงแม่สายหรือไม่นั้นอยากให้ทุกคนมองข้ามไป
เพราะจุดหมายที่แท้จริงอยู่ที่การประดมทุน
เพื่อให้โรงพยาบาลไปต่อชีวิตคนนะฮะ
เมื่อวานนี้ค่ะค่ะฟังเสียงพี่ตูนก่อนค่ะ ฟังเสียงพี่ตูนไหม
แล้วไม่ว่าจะวิ่งถึงเชียงรายไม่ถึงเชียงราย
แต่ว่าถ้าเรามีเงินบริจาคเยอะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
มันคือสิ่งที่จะไปช่วยต่อลมหายใจไปช่วยชีวิตคนได้จริงๆ
การวิ่งเป็นแค่เครื่องมือ

แล้วก็มีดารานักแสดงคนอื่นที่ร่วมวิ่งด้วย

แต่ว่าเรารู้ว่าใจของท่านเนี่ยโอ้โหพลังเต็มร้อยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะคุณเป๊กวงซิลที่บอกว่าจะมาร่วมวิ่ง

อยแบนหน้าใหม่ส่งตรงจากมหาชัย

แต่ได้ข่าวว่าพี่ตูนพักไม่เป็นไร
เราส่งกำลังใจไปก่อนนะคะ

ขณะที่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รับทราบอาการบาดเจ็บของพี่ตูนแล้ว

ขอให้พักรักษาตัวให้ดีขึ้นก่อน

จะไปให้ถึงเป้าหมายก็คือที่เชียงรายเนี่ย
แต่หากร่างกายมีอาการบาดเจ็บ
ก็ขอให้ใส่ใจกับการดูแลสุขภาพของตัวเองก่อน

รอคุณตูนอยู่ตามเส้นทางต่าง
ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทีมงาน

อาการบาดเจ็บส่วนหนึ่งเกิดจากการถูกเหยียบเท้าก่อน
แล้วก็มีการดึงมีการกอด

เพื่อที่จะพาคุณตูนมาเซลฟี่กับตัวเอง
รวมถึงการให้เงินบริจาคในขณะที่คุณตูนวิ่ง
ก็เลยอยากจะให้เปลี่ยนพลังความรัก
และการชื่นชมเป็นการให้ความร่วมมือแทน
เพื่อให้คุณตูนก้าวไปถึงจุดหมายให้ได้โดยเร็ว

ตั้งแต่โครงการแรกเขารอต้อนรับอยู่
บอกว่ากำหนดการจะวิ่งมาถึงวันนี้
แต่ไม่เป็นไรเอาอาการของพี่ตูนให้ดีซะก่อน

ก็ต้องรอจากทีมงานของเก้าคนละเก้าแจ้งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ